ล่อเป้าน้องเขาเมื่อกี้แขนสั่น
น้องเขาเตะสิบทีรัวใส่คุณนะ
เตะมาไม่รู้โกรธใครมา โอ้โหนังปั๊บปั๊บปั๊บเลยเอาสุดยอด ป้าบป้าบเงี้ย
สุดยอดเลยนะจิ๋วแต่แจ๋วจริงนะคะ
เราก็เห็นนะว่าเด็กไทยมีความสามารถมากมาย
แล้วก็โดยเฉพาะครอบครัวนี่แหละเป็นสิ่งที่ผลักดันสนับสนุนลูกได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ
ก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างของเยาวชนไทยนะน่าชื่นชมมากเลยนะคะ
รวมไปถึงคุณผู้ชมวันนี้ที่ส่งไลน์มาพูดคุยกันด้วยมาทักทายกันเยอะเลย
บอกกันหน่อยแล้วกันว่าวันหยุดสุดสัปดาห์คุณผู้ชมไปเที่ยวที่ไหนมา
หรือว่าไปทานอะไรอร่อยมาก็บอกกันได้
เรียกมาแล้วนะจริง ๆ เรียกรถพยาบาลมา เออ แต่ตอนนี้คุณชนะไม่เป็นไรแล้วแค่มือสั่น เรียกอะไรรถพยาบาลเหรอ ดิฉันว่าเรียก ambulance เลย ปั๊มหัวใจด่วนนะคะขาคุณก็ยังสั่นอยู่นี่เก่งมากๆน้องๆ สองคนสุด ยอดเลยเห็นไหมคุณผู้ชมก็เห็นความสามารถของน้องๆเหมือนเราเลยนะคะสนับสนุนกันต่อไปเด็กที่เขามีเขาเรียกว่ามีทักษะในแต่ละด้านในความชอบนะคะ น่ารักจังเลยครับ อะ ถูกต้อง อืม ครับ เอาล่ะช่วงนี้นะครับเรารวบ
ของความเชื่อมานำเสนอให้กับคุณผู้ชมแต่ละจังหวัดเขาก็มีแต่ก็ไม่เหมือนกัน
ใช่แล้วโดยเฉพาะความเชื่อเนี่ยมันอยู่คู่กับคนไทยมานานแล้ว
เดี๋ยวพาไปดูกันว่าความเชื่อแต่ละที่เนี่ยเขามียังไงกันบ้างค่ะ
ไปที่แรกเลยนะคะความเชื่อที่นี่เนี่ย
เขาพากันไปที่บริเวณริมถนนเรียบทางรถไฟไร้กล้วยห้วยยายพรม
ตำบลสุรศักดิ์อำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรี
ชาวบ้านเขาไปพบกับกล้วยประหลาดอีกแล้ว
ลักษณะออกลูกประหลาดคล้ายกับดอกบัว
ชาวบ้านที่รู้ข่าวก็เดินทางไปเลยค่ะไปทำอะไรคุณ

ไปสักการะเขาบอกว่าไปกราบไหว้ไปขอพร
โดยเฉพาะขอโชคขอลาบกันก็เป็นธรรมดา
ถ้าต้นไม้ประหลาดแปลกก็ต้องไปขอกันบ้างแหละนะ

ด้านนายพรชัยธามาลีชาวบ้านจังหวัดชนบุรีนะคะ
เขาเล่าให้ฟังบอกว่าตัวเองเป็น
คนเจอต้นกล้วยต้นนี้เป็นคนแรกเลยนะ
ขณะที่กำลังขี่รถจักรยานยนต์ผ่านมาในบริเวณนั้นพอดี
เห็นปั๊บตกใจคุณดูนะลักษณะออกมาคล้ายดอกบัวแบบนี้
ก็เลยจอดรถดูจึงได้เห็นว่ากล้วยมันมีลักษณะอย่างที่บอกไปนี่แหละค่ะ
แปลกใจมากก็เลยไปบอกให้ชาวบ้านไปบอกเพื่อนให้รู้โดยทั่วกัน
พอบอกไปเท่านั้นแหละเพื่อนบ้านก็แห่กันมาดูมากมายเลย
และก็แน่นอนว่าต้องมากราบไหว้ขอพรขอโชคขอลาบ
เขาว่ากันว่าบางคนเนี่ยได้โชคได้ลาบจากกล้วยต้นนี้มาแล้วนะคะไม่ธรรมดา
เป็นการเล่ากันมาปากต่อปากเป็นความเชื่อของชาวบ้าน
ฟังหูไว้หูนะคุณผู้ชมนะ ต้องค่ะ
อีกหนึ่งที่ที่ต้องพาไปที่ป่าชุมชนดงหอหรือว่าในสวนสาธารณะดงหอบ้านหนองลม
ตำบลหนองลมอำเภอดอกคำใต้จังหวัดพยาวอืม
ไปเจอกับนี่ครับเดินเข้าไปในป่านะครับก็นี่เลยโอ้โหไปเจอกับต้นตะเคียนท องยักษ์ โบราณ โอ้โฮ

กว่าร้อยปีเขาว่าแบบนั้น ลำต้นเนี่ยนะครับ ค่ะ
โตขนาดเจ็ดคนโอบอะสูงประมาณสักยี่สิบเมตร โอ้โฮ
ว่าจะมีอายุมากแล้วนะครับแล้วก็น่าจะมากที่สุดในหมู่ต้นไม้
ที่ยังยืนต้นอยู่ในขณะนี้และมีให้เห็นเพียงแค่ต้นเดียว
ในพื้นที่นั้นด้วยเขาว่าแบบนี้นายไมตรีจันตะอดีตกำนัน
บ้านหนองลมนะครับบอกว่าต้นตะเคียนทองต้นนี้มีคนเอาผ้าแพร่เจ็ดสีมามัดเอาไว้
ดิฉันเห็นแล้วเยอะด้วย ค่ะ ถูกต้องแล้ว ก็จุดธูปจุดเทียนไหว้ขอโชคขอลาภ
นี่แหละปักทูบปักเทียนกันเอาไว้ เต็มไปหมด ไว้รอบโคนต้นเลย
วันใกล้ออกสลากินแบ่งรัฐบาลเขาบอกว่าที่นี่จะคึกคักเฮฮามาก
ผู้คนต่างหลั่งไหลมาที่นี่มาถูมาไถตามโคนต้นนี่แหละ
เพื่อดูตัวเลขที่ผุดขึ้นมา เขาบอกว่าใกล้วันที่หนึ่งกับวันที่สิบหก
ทุกคนจะเดินเข้าป่า เดินเข้าป่าตามหาตัวเลข
ไม่รู้ว่าเจอไม่เจอนะแต่มันก็เป็นเรื่องแปลกเหมือนกัน
แต่ถ้ามองอีกมุมหนึ่งมันก็เป็นกุศโลบาย
ที่ทำให้พวกที่ชอบลักลอบตัดไม้ทำลายป่าเห็นไม้ใหญ่โตแบบนี้
ไม่กล้าที่จะตัดเพราะว่าเป็นไม้มงคล
มีผ้าแพร่เจ็ดสีผูกเอาไว้แบบนี้ แต่ใหญ่จริง
ต้องกลัวกันบ้างล่ะกลัวสิคุณเห็นทั้งชุดไทยทั้งผ้าเจ็ดสีแบบนี้
เป็นเราถ้าเดินผ่านก็วิ่งอะค่ะคุณคะ ยังไม่หมด
เดี๋ยวไปกันต่ออีกหนึ่งที่นะคะที่ชุมชนบ้านแม่สายตำบลแม่สายอำเภอเมืองพยาวค่ะ
ครับเขามีการจัดประเพณีเลี้ยงผีโบราณล้านนาขึ้นมาอืม
เป็นการส่งท้ายเดือนหรือว่าปีสุดท้ายของการเลี้ยงผีซึ่งตรงกับวันที่สิบเอ็ดมิถุนายนที่ผ่านมานี่เอง
บุตรหลานที่ได้รับการสืบทอดค่ะเขาจะช่วยกันจัดเลี้ยงผีหรือหอผีที่สร้างขึ้นไว้ในบ้านนะคะ
บนหอจะมีหิ้งวางเครื่องบูชาอย่างพานขันหมากพานพลูเมี่ยงบุรีพวงมาลัย
ดอกไม้ทูบเทียนน้ำต้นหรือคนโทเนี่ยค่ะรูปปั้นช้างม้าวัวควายไก่
เอาไปวางไว้ด้วยโดยจะมีดอกไม้ทูบเทียนอาหารคาวอาหารหวานมาบวงสวงอัญเชิญดวงวิญญาณของพ่อแม่ตลอดจนบรรพบุรุษ
ที่เสียชีวิตล่วงลับไปแล้วเนี่ยนะคะให้มาอาศัยอยู่ในศาลเพื่อคอยพิทักษ์ปกปักรักษาลูกหลานในชุมชนในหมู่บ้านนั่นเองค่ะ
พอถึงเวลาก็จะร่วมใจกันจัดพิธีเลี้ยงผีกันขึ้นมาโดยจะมีการนี่ฟ้อนรำกันแบบนี้อย่างที่เราเห็นกันไปนะคะโดยจะมีวงดนตรีปี่พาทย์บรรเลงด้วย
เพื่อให้บรรดาร่างทรงผีทั้งหลายร่ายรำฟ้อนเต้นแสดงท่าทางต่างตามจังหวะเสียงเพลงกันอย่างสนุกสนานตลอดทั้งวันเลย
สำหรับประเพณีนี้นะคะจะมีหนึ่งปีเพียงหนึ่งครั้งเท่านั้นเอง

ใช่ถูกต้องจริงอันนี้มันก็ไม่ใช่เรื่องของความแปลกสักเท่าไหร่นะคะ
แต่ว่าดิฉันคิดว่ามันเป็นความเชื่อของชาวบ้านแต่ละท้องถิ่น
แต่ละพื้นที่ที่เขามีความเชื่อแตกต่างกันออกไป
แต่ข้อดีก็คือมันเป็นกุศโลบายที่ทำให้คนรุ่นหลัง
ยังคงรำลึกถึงความกระตันยูกระตะเวทีต่อบรรพบุรุษด้วยนะคะ
นี่ก็เป็นประเพณีความเชื่อของชาวชุมชนแถวนั้นเขา
สุดยอดเลยนะครับเอาล่ะความเชื่อแบบนี้เราก็มีมานำเสนอทุกครั้งทุกสัปดาห์
แล้วก็ทุกวันในตลอดข่าวเช้านี้ด้วย
ถูกต้องแล้วรวมไปถึงคุณผู้ชมที่ส่งไลน์มาวันนี้
สวัสดีบ่ายวันอาทิตย์จ้าสวัสดีนะคะคุณระนาด
บางคนก็ไลน์กันมานะครับบอกว่าไปเที่ยวที่นู่นเที่ยวที่นี่มา
บางคนบอกว่าไปทำบุญมาก็ดีเหมือนกัน
อนุโมทนาเอาบุญมาฝากเราสองคนด้วย
โอ้รู้สึกดีมากเลยหลายคนไปทำบุญแล้วก็กรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลให้กับพวกเรา
เดี๋ยวกรวดน้ำ ไม่ต้องอุทิศส่วนกุศลให้เราเรายังยืนอยู่
ก็รู้สึกเออสบายนะวันนี้รู้สึกสบายยังไง

มีคนมากรวดน้ำ ไม่ต้อง เอาเอาแค่ว่าเอาบุญมาฝาก เราก็สบายใจแล้วนะคะรวมไปถึงทักทายกันมาชื่นชมน้องกันเยอะมากเลยนะ เอาบุญมาฝาก โอ้โหบางคนเนี่ยชมบอกว่าน้องเนี่ยต่อยคุณชนะนี่หนักมาก

ส่งกันมาคึกคืนสนุกสนานเลยทีเดียว

ลากันไปด้วยความงามของทะเลหมอกยามเช้า

ส่วนช่วงนี้หมดเวลาแล้วก็ไปเจอกันอีกทีก็

นาฬิกาสี่สิบห้านาทีเจอกับเราสองคนเหมือนเดิม
เพิ่มเติมความสนุกด้วยการมีน้องนิวนาวด้วยถูกต้อง

เราสองคนพร้อมทีมงานลาไปก่อนสวัสดีครับ
โปรดติดตามตอนต่อไป
โปรดติดตามต่อไป